สนับสนุนโดย Smart ปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตร Active Fresh ไม่ง้อแดด ไม่กลัวฝน ไม่สนเวลา สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สดค่ะ

บางพื้นที่ฝนตกด้วยค่ะเมื่อกี้เช็คจากกรมอุตุคุณแม่
เอาข่าวทางเมื่อกี้ทางสบคแถลง ค่ะ
ว่าแน่นอนอย่างที่คนเขาก็กลัวกันพอสมควรนะฮะ
ว่าโอเคละการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เราได้ยินข่าวนี้มาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วล่ะ
ว่ามีการระบาดในเรือนจำถูกต้องใช่ไหมฮะ
ว่ามันมีการระบาดกันมา พบผู้ป่วย ยังยังไม่ยังไม่ได้ระบาดในเรือนจำแต่มีผู้
ซึ่งอยู่ในเรือนจำแต่ยังไม่ได้ระบาดนะอ่าก็เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตอนนี้ก็คือมีการตรวจสอบแล้วออกมาแถลงแล้ว ถูกซึ่งอย่าง
ที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยเราเริ่มจากนายแพทย์ทวีสินเนี่ยโคศกสบค.
เนี่ยเขาเตรียมแถลงข่าวซึ่งก็ได้มีการแถลงกันไปแล้วเนี่ยนะฮะ หลัง
มีรายงานว่านักโทษนักโทษชายไทยต้องสงสัยติดเชื้อ
โควิดสิบเก้าในเรือนจำโดยผลตรวจครั้งแรกเนี่ยออกมาว่าเป็น
บวกนะฮะแต่อยู่ในระหว่างผลตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งเราไปฟัง
การแถลงกันสักนิดหนึ่งไหมฮะก่อนที่เราจะไปข่าวอื่นสัก
นิดหนึ่งฮะ มีนะครับขอที่ โอเคค่ะภาพมาค่ะ พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนทุกท่านนะคะก็ใน
ส่วนของ ผู้ต้องขังที่เป็นผู้ผู้ติดเชื้อรายนี้นะคะเราก็ได้
รับทราบข้อมูลมาตั้งแต่เมื่อวันที่สองกันยายนนะคะ
ซึ่งก็มีผลการตรวจนะคะซึ่งเป็นการตรวจที่เกิดขึ้นเป็น
ประจำที่เกิดขึ้นในเรือนจำนะคะระหว่างที่มีการ
แยกกักกันก่อนที่จะเข้าแดนปกตินะคะซึ่งเขาจะมีการ
ในส่วนของราชทัณฑ์เองเขามีการตรวจมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม
หลังจากเราได้รับรายงานเราก็จะมีการ
ตรวจสอบนะคะว่าเป็นการติดเชื้อจริงหรือเปล่านะคะ
มีการส่งตรวจยืนยันห้องปฏิบัติการสองแห่งนะคะ
สองพันสิบเก้า นะคะ วันนี้ก็ได้มีการส่งทีมลงไปสอบสวนนะคะ
ไม่ ชัดเหรอวะ เนี่ย ไม่ได้ยิน เลยเนี่ย ทางสำนัก อนามัย กรุงเทพมหานค รนะคะร่วมกับ ในส่วนของทีมของราชทัณฑ์เองนะคะ ที่ลงไปสอบที่เรือนจำแล้วก็โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะคะ เราก็พบว่า ชัดหนูได้ยินชัดเลยเนี่ย
ผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเขามีอาการนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะมีอาการแค่มีเสมหะอาการไม่ได้ชัดเจนอะไรนะคะพอถึงวันที่สองเนี่ยเขาก็มีการเก็บ
นั่นแหละฮะอย่างที่บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาก็บอกว่ามีการตรวจตั้งแต่วันที่สองก็แล้วเนี่ยนะครับ
แล้วก็จริงแล้วจำนวนผู้ที่คาดว่าใช้คำว่าคาดว่าได้ไหมนะ
จะติดเชื้อมีแค่คนเดียวโดยผลตรวจครั้งแรกเป็นบวก
ขณะนี้รอผลตรวจเลือดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขและกรมควบคุมโรค
กำลังประชุมผู้บริหารนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าได้มีการแถลงข่าว
โดยที่แจ้งให้นายกรับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับแล้วก็นี่อย่างที่บอกกันล่าสุดข้อมูลเป็นยังไงคุณหนุ่ม
ก็คืออย่างนี้ครับคือผู้ชายคนนี้นะครับ
ก็อายุสามสิบเจ็ดปีเข้าเรือนจำทันสถานบำบัดพิเศษกลาง

คือโทษเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบหกโทษระหว่างที่ยี่สิบหกสิงหาคมปีหกสาม
ก็ได้รับการกักกันตัวในห้องแยกตามนโยบายของกรมราชธรรมนะครับ
โดยมีการกักรวมกันทั้งผู้ต้องขังทั้งหมดสามสิบสองคน
ในวันที่สองกันยายนนะฮะก็ได้มีการตรวจ
ปรากฏว่าสามสิบสองคนที่เข้าไปอยู่ร่วมเนี่ยก็คือผลเป็น
Negative ก็คือไม่ไม่ไม่ไม่ไม่มีอะไรแต่ว่าชายคนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้
มีผลก็คือครั้งแรกเนี่ยเป็นบวก
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้เดี๋ยวต้องมีการกักตัวนะครับ
สำหรับคนที่ต้องสงสัยคือเสี่ยงมีภาวะเสี่ยง
ก็คือสามสิบสองคนนั้นรวมถึงแบบทางผู้คุม
หรือว่าเจ้าหน้าที่ ต่างๆเนี่ยนะฮะอีกประมาณห้าสิบ เจ้าหน้าที่
ซึ่งจริงแล้วอย่างที่เราเรียนตั้งแต่ต้นว่า
ผู้ต้องขังใหม่อยู่ในทันทะสถานบำบัดพิเศษกลาง

ไม่แสดงอาการอะไรแต่ตรวจพบติด
มีไอมีเสมหะมีอะไรอย่างนี้เมื่อกี้ที่บอกนะ
แต่ตรวจพบโควิดสิบเก้าเนี่ยเมื่อสองกันยายน
โดยในห้องผู้ต้องขังเนี่ยมีคนรวมอยู่ด้วยเนี่ยสามสิบคน
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ก็แยกหมดแล้วรวมถึงผู้ผู้คุมขังด้วย
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องติดตามกัน
อย่างใกล้ชิดยังไม่ได้รุนแรงอะไรอย่างที่หลายคนคิดกัน
อย่างนั้นก่อนที่จะเข้ามาเรือนจำคุณแม่
เขาต้องกลับไปสืบหาอีกไหมคะว่าติดมาจากไหน

เขาก็ต้องไปไล่ก่อนว่าก่อนนี้ไปอยู่ที่ไหนมาบ้างหรืออะไรอย่างนี้
ว่าเฮ้ยเขามาจากที่ไหนอะไรยังไง
คราวนี้เราก็ต้องรอว่าทางสบคเขาจะหาทางกันไงกันต่อ
แต่ในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเขาแยกแล้วในทันทะ
เพราะทุกทีคือถ้าเกิดแถลงช่วงนี้

เพราะว่าคนติดตามเยอะอยู่คุณแม่ตอนนี้
โอเคครับไปเรื่องของคุณธัญญาธัญเรศ
กับอิงอิงนะจนคุณธัญญานิวิทเขาออกมาสัมภาษณ์กับคุณนะฮะ
แล้วก็ชี้แจงความสัมพันธ์ของอิงอิงกับคุณเป๊กสัญชัยเนี่ย
ล่าสุดคุณธัญญาได้โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะคะ
วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ธัญญาจะต้องพูดถึงเรื่องที่เป็นข่าวในรายการพี่ที่เคารพและน้องรัก
รวมถึงรายการที่เราเป็นพิธีกรซึ่งแต่ละที่ได้ติดต่อขอมาให้ออกตั้งแต่วันแรก
ธัญญาขอพูดเรื่องข่าววันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
และกราบขอโทษรายการอื่นที่ติดต่อ

ขณะเดียวกันชาวเน็ตก็ได้ไปเจอภาพ

กับมิ้งโป๊ะแตกจะมิ้งโป๊แตกใช่ไหม

จำได้ที่ตอนนั้นบอกว่ามีการไปฝากทงฝากทอง
อท้องลมแล้วแบบชาวเน็ตก็ขุดจนแบบเออท้องลมนี่ใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าอ้าวอิงอิงกับมิ้งโป๊เต็ดเป็นเฟรนด์กัน

ทำให้เกิดโอ้โหอ้าวแก๊งเดียวกันเหรอแก๊งสเตอร์
ซึ่งมิ้งนางก็บอกอะไรวะทำไมจะต้องลากนางเข้าไปเกี่ยวข้อง
นางก็ทนกระแสโจมตีไม่ไหวรีบออกมาพูดทันทีขอโทษนะคะ
พาดพิงได้แซะได้ไม่ได้โกรธอะไรถึงจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเถอะ
แต่มาหาว่าเรา คือเมื่อ วานเนี้ย มันมีเพจมานึกว่าเอาแก๊งเนี้ย แรงมากคุณ แม่
สังเกตสิแต่ละคนคือมันมีคนคนแชะนางเข้ามาในคอมเมนต์นี่แหละ
ลองไปดูสิไปดูกลุ่มนี้สิกลุ่มนี้เขาเป็นเด็กสาวรวมตัวกัน
แบบว่าเป็นเด็กเสียนะเป็นขายตัวนะ
อุ้ยเหรอ ที่ถูกพาดพิงถึงมีคน ทำไมไปพาดพิงเขาอย่างนั้นเหรอ
เอ้าทำไมคุณแม่ ไม่ทำไมคุณทำไม
ทำไมคุณแม่ คุณที่แต่งตัววันนี้เป็นเมาคลีเลยนะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่า

บางทีอย่ารู้ว่าทีวีมันคือโกหกมันคือการแสดง
มันไม่ได้โกหกคุณแม่แต่คือแบบว่าเอาตรงคือเราก็ไม่สามารถบอกไปทางตัวว่าเขาเป็นเขาหรือเปล่า
คือมีคนเข้าไปแซะเขาในพื้นที่ส่วนตัวเขา
นึกออกป่ะมีคนเอาแบบว่าไปแซะนางว่าไปดูสิกลุ่มนี้เป็นยังไง
กลุ่มนี้เนี่ยค่าตัวเป็นราคาหลักแสนหมด

ก็จะโดนอีก เออ ไม่ใช่โดน เออ ใช่
ไม่ใช่โดนคนอื่นเขาว่านะเด็กมันจะไม่ไหว้ ไม่ใช่หนุ่ม

อ้าวคุณจะต้องไปพูดคำว่าอะไรให้ฟังอย่าง

อะไรอะไรพาดพิงนางได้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
เอาจริงคือนางก็มีลูกมีพ่อมีแม่

จริงแล้วถ้าสมมุติใครบอกว่าใครติดตามนางมาที่นางหาเงินได้ทุกวัน
นางเป็นแม่ค้าออนไลน์นางขายของออนไลน์เนี่ยแหละ
ที่จะเอาเงินเนี่ยมาส่งตัวเองเรียนตั้งแต่
เขาบอกว่าเอางี้คนที่ตามนางรู้หมด
นางขายของจนถึงวันนี้ก็ยังขายอยู่ถ้าเป็นเด็กเสียป่านนี้รวยไปแล้ว
ไม่มานั่งทำงานงกอย่างนี้หรอกจะทำงานให้เหนื่อยทำไม
ที่พูดว่ารวยเนี่ยนี่คือรวยด้วยตัวเองนะคะถึงจะไม่ใช่ธุรกิจส่วนตัว
ไม่ได้ติดขัดอะไรถึงขนาดที่ต้องไป อย่าเอาความคิดของตัวเองเนี่ย
คิดว่าผู้หญิงทุกคนจะต้องไป หรือมีคนเลี้ยงเนี่ยมาตัดสินคนอื่น
ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะทำเนี่ยนะ จะต้องไปทำอย่างนั้นหมด
เด็กผู้หญิงกลุ่ม จะต้องไป ที่ สวยๆที่แต่งตัวเซ็กซี่ไม่จำเป็นต้องแบบนั้นหมด
นี่ไม่ได้รังเกียจหรือดูถูกใครที่ทำอาชีพนี้

และไม่เคยเฉียดเข้าไปใกล้วงการนี้เลย
ถ้ามีหลักฐานเอาออกมาเลย

ถ้าเห็นใครโพสต์กล่าวหานางเรื่องเอา

เข้าไปแซะนาง ไปแซะนางอะไรอย่างเงี้ยนางจะฟ้องแล้ว
คุณแม่ ก็เยอะอยู่นะ มิ้งโป๊ะแตกจะฟ้องแล้ว
เขาบอกช่วงนี้ว่างพอดี ช่วงนี้นางว่างอยู่นางว่าช่วงนี้นางว่างอยู่
ไม่ได้ติดอะไรคิดจะด่าหรือกล่าวหาใครใช้อาเขาจริงด้วยนะคะ
จะได้ตามตัวง่ายหน่อยนางว่าอย่างนั้น

นางบอกอย่างนี้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนค่ะ
แล้วก็ไม่ชอบใช้ของร่วมกับใครค่ะ

ไอ้นางแซะใคร

และไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ของร่วมกับใคร

เพราะว่า ใช่ก็ต้องลองฝั่งฝั่งของฝ่ายหญิงเขา

คุกกุ่นก็คือหลังจากคุณแม่ฝ่ายน้องออน

คนก็เข้าไปถล่มกันตุ้มตั้มตุ้มตั้ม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

ก็อมหิตกว่าฉันอ่านข่าวอะ ฉันอ่านข่าวยัง
เรื่องของ ผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะฮะทางทวิตเตอร์ก็ส่งมาก็บอก
ยืนยันผู้ต้องขังติดเชื้อโควิดจริงทำงานเป็นดีเจ ไม่เคยไปต่างประเทศ
ด้วย อ้าว แล้วก็มีคนที่ที่เสี่ยงเสี่ยงสัมผัสสูงที่ อ้าว
อยู่ในกลุ่มก็ห้าคนซึ่งเป็นคนที่อยู่ในครอบครัว

ก็คือห้าคน

สรุปแล้วแน่นอนว่า

เพราะฉะนั้นก็ต้องไปไล่มาเหมือนกันว่าเขาไปติดมาจากจังหวัดอะไร

แล้วไม่เคยไปต่างประเทศไปติดตรงไหนมาเนี่ย
ก็นั่นแหละคือตอนนี้คนสนใจว่าก่อนเข้าเรือนจำเนี่ย

แต่ยี่สิบกว่าสิงหาอ๋อแต่นี่มันเพิ่งวันที่สองใช่ไหม
เพราะว่าในเรือนจำตอนนี้สามารถจำกัดคนได้ถูกไหมครับ
ก็คือมีการเช็คว่าใครสัมผัสบ้าง

แล้ววันสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ย

อ่าบันเทิง
เนี่ยก็คือกำลังออกต่างจังหวัดกันเนี่ย

เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน อ่า
สอนราม โชว์ใบหย่า คุณติ๊กอย่างเป็นทางการ
บอกตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้านเขาแล้วอย่าไปตามหาเขา
โอ้โหดูมันทำภาพนี้นี่อะไรเนี่ยใครทำเนี่ยเราทำเหรอ

ไทยรัฐทำเหรอโอ้โหสุดจริงๆผมคิดว่าช่องทำละครนะเนี่ย
นี่แหละฮะคือเล่นเอาช็อกทั้งวงการบันเทิงคุณผู้ชมครับ
เมื่อคุณหนุ่มสอนรามเทพิทักษ์นะฮะ
ประกาศผ่านชัดเลยนะฮะทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า

โดยระบุนะฮะว่าเนื่องจากในระยะสองสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น
มีบุคคลมาตามหาคุณติ๊กที่บ้าน
แล้วก็โทรศัพท์มาหาผมหลายครั้ง

ที่ได้ทำสัญญาหรือทำธุรกรรมทางด้านการเงิน

ช่วยติดต่อกับคุณติ๊กโดยตรง
และไม่ต้องมาที่บ้านผมกับลูก
เพราะผมกับลูกไม่ทราบเรื่องใดทั้งสิ้น
สถานภาพของเราทั้งสองได้อย่าขาดกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยตามวันเวลาดังกล่าว
และคุณติ๊กก็ไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของผมแล้ว เราสองคนต่างทำแค่หน้าที่พ่อกับแม่ของวีจิ ค่ะ
ตามข้อตกลงที่ระบุตามเอกสารไว้เท่านั้นขอบพระคุณครับ นี่นะฮะ
แสดงว่ามี คุณจะเหลอทำไม คุณก็รู้มาตั้งนานแล้วแหมคุณเนี่ยนะ ก็ฉันวิเคราะห์
ลูกศิษย์เธอ คุณคุณจะต้องได้รับรางวัลตุ๊กตาทองไอ้ไข่สักหนึ่งตัว คุณรู้มานานแล้ว หนุ่ม
อีบ้าฉันไม่ได้เล่าฉันอีหนุ่มเล่า คุณจะมาเหรออุ้ยเหรอเหรอทำไม คุณรู้ตั้งนานทำทำ ใช้คำว่าเหรอคือทำไมเขามาตามงงตามทวงเงินทวงเงินแสดงว่าผู้หญิง
หนูปิดหนี้ไปแล้วนี่คะขอบคุณค่ะ
ผ่านเดี๋ยวนี้ประมาณเจ็ดวิคุณแม่
ถ้าเกิดคุณแม่โพสต์อะไรไปบางสิ่งบางอย่างในของใครสักคน
คุณแม่ต้องลบก่อนสามวินาทีเพราะไม่งั้นคุณ ไม่ไม่ไม่ทัน เจ็ดวิปุ๊บลบไม่ทัน เขาบอก แต่นี่เจ็ดวิปุ๊บ เจ็ดวิก็ไม่ทัน
คุณไอธัญญามีโพสต์อีกนะมีโพสต์อีกแต่ก็ลบนะภายในสิบ
อันนี้คือเขาไปหนูปิดหนี้ไปแล้วนี่คะสามหมื่นหกจ่ายไปแล้วนะคะขอบคุณคุณ
นี่นะฮะก็ต่อมานะครับ
คุณหนุ่มสอนรามเนี่ยนะฮะก็โพสต์ภาพน้อง
สองภาพพร้อมเผยว่าภาพแรก
เอาหมูแผ่นป่าป้า ไปทานแย่งป่าป้าทานฮ่าฮ่าน่ารักที่สุด
อะไรที่เป็นของป้าป้าไม่ใช่แค่ขนมทั้งชีวิตและหัวใจป้าป้า
ยกให้หนูหมดเลยนะลูกรัก นี่นะฮะ
ส่วนภาพที่สองป้าป้าถ่ายหนังทำงานเก็บหอมรอมริฟ
เอาไว้ให้หนูในอนาคตเหนื่อยแค่ไหนป้าป้าก็มีกำลังใจ
สู้อดทนเพื่อหนูนะลูกรัก
ป้าป้ากลับบ้านไปหนูคงหลับไปแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเราพ่อลูกกันสายเลือด
ลูกรักพรุ่งนี้ตื่นมาป้าป้าก็ต้องไปถ่ายหนังอีก
ขอพรพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้
คุ้มครองหนูให้แข็งแรงเข้มแข็งสุขภาพ
คนตอบแทนคุณแผ่นดินพึงพอใจในสิ่งที่ตนเองนั้นมีปลอด
ภัยจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงเป็นที่รักและเอ็นดูต่อผู้
ที่พบเจอนะลูกรักฝันดีนะลูก งานนี้คุณติ๊กก็
เข้ามาคอมเมนต์ต่อนะครับว่าวีจิคือความรักคือพลัง
ดีๆจงหัดให้อภัยได้มีเมตตาวาจาดีคิดมุมกลับกลับ
มองมองนึกถึงใจเขาใจเราเสมอ อืม เอาคุณแม่แล้วอย่างนี้
แบบคือจบดีไม่ดีเนี่ยคุณแม่ก็ก็ไม่น่าจะดีหรือเปล่า
งจี้เธอ innocent เหรอไม่เคยเป็นนักข่าวเหรอ หนูพยายาม ถอดรหัส
ไม่ innocent คุณแม่แต่ในฐานะที่ อะพี่หนุ่มก็คือพี่ เพื่อนสนิทเพื่อนสนิทของ
เป็นน้องรักพี่หนุ่มหนึ่งคน คือเอาจริง

ตั้งแต่คุณสอนรามแบบว่ามีครอบครัวไปหรือก่อนหน้า

ผมก็ไม่ได้คุยกับคุณสอนรามเลย
ตั้งแต่มีพี่หนุ่มสอนรามโทรมาฉันเอาเบอร์ใหม่ให้เธอให้เขาอยู่

จนกระทั่งก่อนหน้านั้นก็มีโอกาสมีโอกาสได้คุยตอนที่เรื่องของเงินหาย
ครั้งนั้นที่เรื่องขายของกันแล้วก็มีการโกงหรือเปล่า

เงินหายจากธนาคารหนึ่ง

เดี๋ยวคุณสลัมเนี่ยจะออกมามาชี้แจงมาเคลียร์ว่าเอออะไรยังไงแล้ว

ผมก็ไม่ได้คุยอีกเลยไม่ได้คุยนานมาก นะฮะ ใช่เพราะว่าก็จะติดตามจากเนี้ยผ่านแบบ ทางอินสตาแก รมทางข่าวคราว ต่าง ไม่มีใคร ได้คุยอะ ไอจี อืม อ่า เอาแล้วแต่ตอนนั้นที่มีคนอะถามวันนี้หนูนั่งเข้าไปนั่งดูไทม์ไลน์ต่าง

ว่าคุณสอนรามไม่หย่าแล้ว
เมื่อตอนต้นเขาเขาเคยหย่าตอนหมอดงหมอดูไง

เขาเอาถือแก้เคล็ดไง
ตอนนั้นคุณติ๊กออกมาพูดนะ ว่าว่าว่าแก้เคล็ด ใช่

ตกลงใครกันแน่ที่เอาเงินออกจากบัญชีไป
ก็ตามหาว่าจะเป็นคนนั้นหรือคนนี้
จนหวยมาออกที่ว่าทางธนาคารมีการพูดแบบ

จนก็ไล่มาเรื่อยจนหลายคนก็รู้
แต่ก็ยังมีภาพออกมาว่ายังอยู่ด้วยกัน

แต่ผมบอกตรงนะเท่าที่ผม

เท่าที่รู้จักสอนรามมาเนี่ย
คือถ้าไม่สุดจริงไม่คงไม่ออกมาพูด

คือถ้าถ้าไม่ถึงที่สุดถ้าไม่ถึง

นี่แสดงว่าคนที่ไปที่บ้านเขาเนี่ย

คือคงก็ที่เขาบอกว่าอย่ามาทวงหนี้ใช่ไหมล่ะ
เออคือ เขาก็บอกว่ามัน ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเนี่ย แต่ตอนนี้
คืออ่านจากที่พี่สอนรามลงเนี่ย
ก็มีเรื่องของการเงินถูกไหมฮะ

แต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยเงินหายจากบัญชีอะเขาก็ออกมาพูดไงว่าเขาใช่ไหม
บอกว่าแก้เคล็ดไม่จดทะเบียนกันไง
เคยมีข่าวตอนนั้นว่าเขาหย่ากันตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
ชัยหย่าตั้งแต่ยี่สิบมกรา

ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่มีใครออกมาชัดเจนถูก ไหมฮะแต่ก็คือมีข่าวระแคะระคายออกตลอดว่าทั้งคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันหย่ากันแล้วนั่นนี่นี่นั่นคนไปตามดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังมีทำธุรกิจด้วยกัน อืมธุรกิจอะไร ตอนนั้นนางทำอะไรกันเนาะ เออหน้ากากอนามัย อืมทำไอ้หน้ากากอนามัยอ่าใช่ก็เหมือนว่ามีการไลฟ์สดคุณติ๊ก ก็ไปไลแล้ว
แล้วคุณหนุ่มเนี่ยก็เหมือนกับจ่ายเงินให้ถูกไหม
จ่ายเงินให้เรื่องนี้จบอะไรอย่างเงี้ยเนอะก็ว่ากันไป
แต่ที่จริงใบทะเบียนหย่าก็คืออย่างที่เรารู้กันตั้งแต่ต้นนั่นแหละ
คุณลองไปดูข่าวเก่ากันดูว่าเขาบอกเขาไม่เขาจดทะเบียนยา

ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าพี่หนุ่มสอนรามก็ต้องสุดจริงถึง

ผมว่าถ้าไม่ถึงที่สุดก็คงไม่ออกมาพูด
เพราะว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรก

แล้วสอนรามก็ไม่เคยออกมาพูดนะ

เรื่องของเงินเป็นยังไงใครเอาไป

หน้ากากอนามัยก็เขาก็ไม่เขาก็ออกมา

เขาก็อะไรเขาน่ะ ก็มาถึงเรื่องนี้

มาแล้วแหละก็มีคนส่งมาหาผมเยอะเหมือนกันนะ
เรื่องเรื่อง ไม่ใช่เรื่องเงินหายเรื่องของ การกู้หนี้ยืมสินนี่แหละ เรื่องเงินหายอะ ของกู้
พูดกันตรงก็มีเหมือนกันที่ส่งมาหาผมนะ
แต่ผมก็ไม่ได้เคยออกมาพูดหรืออะไรเพราะมันเป็นเรื่องของทางครอบครัวเขา
แต่วันนี้คุณหนุ่มสอนรามเขาออกมาชี้แจงเองก็จะเป็นมุมของเขาไป
อืมนะก็ว่ากันไป
คุณแม่คุณแม่อย่ามีผัวเลยคุณแม่

สวยอะไรอย่างกับตึกไว้ไก่

เสื้อเมาคลีไงวันนี้ ไม่ใช่มันเป็นเสื้อตัวอะไรอะเนี่ยเขาเรียกว่าตัวอะไร

หมีเหรอคุณแม่ ไม่ใช่ ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ย อายีน่าเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่อายีน่า
ไม่ใช่ตัวอะไรไม่รู้อะเลี้ยงไม่เป็นอะเนาะ
แน่นอนครับ ผู้ว่ากทมเราจะเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าใครจะเป็นคนลงสมัครผู้ว่ากทม.
เราก็จะเห็นแล้วล่ะได้ข่าวว่าก้าวไกลเขาก็จะส่งของเขานึกออกไหมฮะทุกพักการเมืองก็จะส่ง
ผู้ว่ากรทมลงแข่งขันครั้งนี้ คนที่แน่นอนว่าน่าจะลงแข่งขันนะฮะก็คืออดีต น้ำ
ใช้คำว่าอดีตได้หรือยังอดีตพบตรนะครับบิ๊กแป๊ะนี่แหละ
พลเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะแล้วก็เป็น
ประธาน การประชุมใหญ่คณะกรรมการตรวจสอบติดตาม การบริหารงาน
ตำรวจกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ทั้งมีการจัดงานแสดงเอ่ออะไร
คือตอนนี้เอาง่ายบิ๊กแป๊ะหรือคุณจักรทิพย์เนี่ย
เกษียณแล้วถูกต้องไหมฮะเกษียณอายุราชการอยู่แล้ว ครับผม
ของพลเอกจากทิพย์ชายจินดาเนี่ยก็มีงานแบบว่าเลี้ยงส่งนั่นแหละ
เอาภาษาชาวบ้านของเราเนี่ยนะฮะแน่นอนพลเอกจากทิพย์ชายจินดา
กล่าวแสดงความขอบคุณรวมถึงข้าราชการตำรวจทุกนายว่า ก็เอ่อ
คณะกรรมการตำรวจเนี่ยล้วนเป็นส่วนสำคัญในการปฏิบัติงานของตำรวจนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกกันมีส่วนทุกสิ่งอย่างก็มีการขอบคุณ
ถึงแบบว่าท้องถิ่นชุมชนจังหวัดนะฮะเป็นกลไกเชื่อมโยงภาครัฐกับตำรวจ
ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเป็นที่พึ่งของประชาชนที่อย่างแท้จริง
ทำให้ภารกิจต่างเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ผู้สื่อข่าวก็เลยว่าเออภายหลังพลเอกจากทิพย์เนี่ยกล่าวบนเวทีเสร็จ
นะฮะพิธีกรประจำงานกล่าวออกมาว่าจากการพูดคุยกับพบตร.
ได้รับการยืนยันว่าสนามต่อไปจากนี้ก็คือ ศึกชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการ
กรุงเทพมหานคร ซึ่งเราก็ต้องดูว่าล่ะฮะ ผู้ว่ากทม ศึกผู้ว่าชิงผู้ว่าเลย
แน่นอนน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเก่งที่หลายคนติดตามก็ต้องดูว่า
แต่ละพักเนี่ยเขาจะส่งใครออกมานะครับเพราะว่า ถ้าสมมุติจะพูดจริง
ถูกก็ต้องบางคนตอนนี้ก็มีดูสองทาง

หรืออาจจะลงทั้งคู่ เดี๋ยวลองดู
ก็ต้องลองดูว่า เพราะแกบอกว่าถ้าเกิดลงไปเดี๋ยวก็เป็นฐานเสียงเดียวกัน
ที่คุณชัชชาติเขาตัดสินใจเบื้องต้นคือเขาจะลงอิสระคุณหนุ่ม
แต่คุณหญิงสุดารัฐเนี่ยจะลงในนามของเพื่อไทย
เราก็ต้องไปดูประชาธิปัตย์อีกว่าประชาธิปัตย์จะส่งใคร
เราอย่าลืมว่าเรามีพลังประชารัฐอีกนะ เราอย่าลืมว่าเรามีคณะก้าวหน้า

เพราะฉะนั้นคุณจักรทิพย์แค่เป็นหนึ่งในตัวเลือก
เพราะฉะนั้นเอาวันนี้เราก็ต้องดูต่อไปว่า

คุณชัดชาติซึ่งมีข่าวมาตั้งแต่

เคลียร์ปัญหาภายในพักของเพื่อไทยให้จบก่อน

แต่มดดำลงแล้วคนเลือกเยอะนะพี่ว่านะ

ไม่แต่ฉันอยากจะเห็นสีสันว่าปีนี้โอเคละตัวใหญ่มีอยู่แล้ว

ลีน่าจังจังจาลงไหม

แน่นอนแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าผู้ว่ากรทมจะเริ่มเมื่อไหร่นะฮะ

ครับผม ต้องเยอะใช่ไหมคุณแม่ต้องเตรียมเลือกถูกไหมคะ

เราก็ยังไม่รู้ว่าทางเพื่อไทยเนี่ยเป็นคุณหญิงสุดารัฐ
หรือจะเป็นคุณชัดชาติทางก้าวไกร
ก็มีข่าวว่าก้าวไกลเขาก็จะส่งของเขา

หรืออะไรหลายอย่างก็จะต้องส่งกัน ครับผม

เดี๋ยวช่วงหน้าดาวเทียมดวงแรก

ติดมาก ดูกันไม่ไหวไม่ไหว
ติดมหากราบเลยทีเดียว โอเค

ดาวเทียมดวงแรกของไทยเข้าสู่วงโคจรแล้ว ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ ครับ ผมกลับมานะฮะ อ้าว กลับมากันฮะ นะฮะครับ ก็ล่าสุดนะฮะคุณแม็ก หกสามเก้าก็ส่งข้อมูลมาให้เราใน
นอนครับอาชีพก่อนเข้าทันทสถานเนี่ยเป็นดีเจนะครับไม่เคยมีประวัติไปต่าง
ประเทศมาก่อนที่สำคัญนะฮะเขาอาศัยอยู่ครอบครัวที่คอนโดบ้านสวนทน
รามสามจันทร์พฤหัสเสาร์และพระรามห้าในวันศุกร์และอาทิตย์นะครับ
คุณผู้ชมครับ ไปจนถึงน่าจะวันที่สิบแปด นะฮะไปทำงานเป็นดีเจที่ร้าน
คาเฟ่แห่งหนึ่งในถนนเข้าสารด้วย วันที่สิบแปดนะฮะ อือฮึ
แล้วก็วันที่ยี่สิบหกเนี่ยนะฮะขับรถส่วนตัวไปสาร
ชดา แล้วก็ไปทันสถานบำบัดพิเศษกลางโดยอยู่บริเวณกัก
กันก่อนเข้าแดนปกติในเรือนจำ

แล้วก็สองกันยาเนี่ยเก็บตัวอย่างโพรงจมูก

แล้วก็ลองดูอาการถ้ามีอาการก็สามวันสองคืน
อืม โอ้โห

มีเนี่ย มีเสมหะวันที่ยี่สิบเก้า ถูกไหมถ้านับย้อนหลังยี่สิบเก้าสิงหาย้อนหลังกลับไปผมว่า
ในวันที่สิบสองสิงหานี่ น่าจะปลอดภัยนะ แต่ก็ลองลองลองลองดูอีกทีหนึ่งก่อน สิบแปด สิงหา
ก็นี่ไงคุณลองนับกับยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสอง โอ้ถ้าเกิดว่าสิบสองสิงหาผมว่า
แต่ไงก็ต้องระมัดระวัง ก็ต้องระมัดระวังคือกักตัวเองไว้ก่อนแล้วกัน
ช่วงตะโกน ช่วงนั้นก็อาจจะมีเขาเรียกว่าตอนนี้ก็มีการป้องกันในระดับหนึ่ง
ไม่เป็นหรอก แต่ผมว่าเขาน่าจะมีแบบ ไอ้ตรงเข้าสารเนี่ยที่เป็นเนี่ยก็ไปเจอใครมาหรือเปล่า ก็อันนั้น
ที่มาจากต่างประเทศแล้วไปติดในวันนั้นหรือเปล่า
อันนี้คือขอโทษนะครับเป็นการตั้งข้อสังเกต
ไม่ได้กล่าวหาว่าที่นั่นมีหรืออะไรนะ

แล้วอาจจะไปสัมผัสชาวต่างชาติหรือเปล่าแล้วชาวต่างชาติอาจจะเป็นหรือเปล่า
อันนี้คือไม่รู้นะคือตั้งข้อสังเกตเฉย ครับ
ก็ต้องไปนั่งหาไทม์ไลน์กันอยู่แล้วครับตอนนี้เพราะว่าทางสบคเขามีการเปิดไทม์ไลน์ทั้งหมดแล้วด้วย อ่าฮะนะครับ
ผมอะมาที่เรื่องราวของดาวเทียมดวงแรกของทัพฟ้าไทยบ้านเรานะครับผม
ตอนนี้นภาหนึ่งครับขึ้นสู่อวกาศสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ
วันนี้ครับพลอากาศโทพงศักดิ์นะครับเสมาชัยโฆษกกองทัพอากาศ
ได้ทำการยิงนำส่งดาวเทียมจำนวน ห้าสิบสาม ดวงจาก สิบสาม ประเทศนะครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีดาวเทียมนภาหนึ่งครับ
ซึ่งเป็นดาวเทียมเพื่อความมั่นคงดวงแรกของกองทัพอากาศไทยรวมอยู่ด้วยครับ
โดยทำการยิงนำส่งฐานจากฐานยิงจรวดนะครับ
ดินแดนของสาธารณรัฐฝรั่งเศส
ที่ตั้งอยู่ทางตอนบนของทวีปอเมริกาใต้นั่นเองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะ
สำหรับดาวเทียมนภาหนึ่งนะครับเป็นดาวเทียมดวงแรกของกองทัพอากาศนะครับ
ที่ยิงขึ้นสู่ชั้นอวกาศเป็นดาวเทียมขนาดเล็กครับซึ่งจะโคจรในวงโคจรรอบโลกระดับต่ำนะครับ
มีภารกิจในการลาดตะเวนแล้วก็เฝ้าตรวจทางอวกาศนะครับ
ทำให้กองทัพอากาศเนี่ยมีครบทั้งสามโดเมนนะครับ
เพื่อสนับสนุนนะครับการขับเคลื่อนกองทัพอากาศ
ตามยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศปียี่สิบปีนั่นเองครับ อืม
ก็เรียกว่ามีเป็นที่เรียบร้อยครบเลย
เดี๋ยวก่อนนะผมต้องติดใจเรื่องของโควิดเนี่ย

คืออย่างนี้ คือผมมานั่งคิดซ้ายคิดขวาอีกทีนะ อืม
ผมว่าการนั่งนับไทม์ไลน์ถอยหลังแล้วอาจจะมีคนไปสัมผัสเขาอะ

เขาไม่ได้ไปต่างประเทศ ไม่ได้ไปในประเทศ

แสดงว่าไอ้คนนั้นน่ะ

กำลังอยู่ใน วงไหนสักวงหนึ่งอะ กำลังอ๋อ

คนนี้ไปติดกับคนนี้

แล้วคนนี้จะไปเจอใครอีกบ้าง ขนาดคนนี้ยังติดมาเลย อืมอืม
แล้วถ้าเกิดเป็นแบบระดับซูเปอร์อะ
เป็น super spreader แล้วอยู่ดีกระจายไปอีกโอ้โห

นั่งดูว่ายังไงรู้ไหม มันคงไม่ได้เป็นขึ้นมาเองต้อง

กำลังนั่งดูว่ามีข้อมูลอะไรเนี่ยอืม

แล้วคราวนี้มันไม่ใช่สิบสี่วันต้องไล่ยี่สิบเอ็ดวันดีไม่ดีมันจะต้องไล่ก่อนสิงหาด้วย
ไม่หรอกไอ้ประเด็นตรงนั้นผมว่าไม่ใช่ประเด็น ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นที่ไปไล่ไล่นั่น อืม
ประเด็นอยู่ที่ไอ้คนที่เอาเชื้อไปปล่อยให้เขาเนี่ย

หาตัวตนไม่ ได้แล้ว เออ เออว่ะพี่ เขาเป็นวิญญาณอะ ตอนนี้เราไม่รู้จะไปเจอที่ไหนอะ อัน
นี้สำคัญมากเพราะเขาปล่อยมาแล้วหนึ่งมีสิทธิ์ที่ปล่อยได้อีก
ท่านผู้ชมฮะ อันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องอย่าเราไปติดตามไทยรัฐ
นิวโชว์กันดูว่าเฮ้ยมันจะมีการไล่กันยังไงเรา
ว่าโอเคเมื่อเมื่อกี้คุณหนุ่มออกมาพูดแล้วเขาคือ
ดีเจแล้วดีเจก็ได้เดินทางไปหลายสถานที่พอสมควร
ทั้งข่าวสารสามวันสองคืนอะไรอย่างงี้ อ่าแต่สามวัน
สองคืนเข้าไปนู่นเนี่ยสิบกว่านู่นไม่น่าจะมีประเด็นหรอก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
ผมเชื่ออย่างนั้นเชื่อผมดิไม่เพราะแต่ข้าวสารน่าสนใจข้าวสาร
น่าสนใจเข้าสารเขาน่าจะไปรับเชื้อมาจากตรงนั้นหรือ
เปล่า อ่าอันนี้น่า สนใจ อืม นะฮะแต่มันก็ไม่แทบมันก็ต้องมีอยู่ดีนะ
ต่างชาติมันก็ยังมีอยู่เนอะ ก็นั่นไง ก็ไม่รู้อะ ก็ใช่ไง
ตอนนี้เป็นประเด็นแล้วล่ะ เพราะว่าจำได้ไหมตอนทองหล่ออะ ครับผม
อ่า ที่เที่ยวใช่ ไหม อืม ชุดใหญ่ด้วย เห็นไหมหนึ่งก็ ไป หมดเลย ฮะ
อย่าเป็นเลย คุณเหนื่อยเหนื่อย ฮะนะครับ ท่านผู้ชมฮะกสทชเตรียมปรับเปลี่ยนการส่งคลื่นสัญญาณทีวีดิจิตอลใหม่ทั้งหมดเลย
เนื่องจากกศธชเนี่ยจะปรับเปลี่ยนการส่งคลื่นสัญญาณทีวีดิจิตอลใหม่ ครับ
เริ่มจากโซนพื้นที่ภาคใต้ก่อนนะฮะในวันที่สามกันยายนนี้
ในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขันที่อำเภอหัวหินแล้วก็ปากน้ำปรานฮะ
อาจจะส่งผลให้บางพื้นที่เนี่ยไม่สามารถรับชมรายการต่าง
ผู้ชมรายการผ่านกล่องทีวีดิจิทัลหรือทีวีรุ่นใหม่ที่มีจูเนอร์ในตัวเนี่ย
จะต้องทำการจูนคลื่นนะฮะจะต้องทำการจูนคลื่นเพื่อรับสัญญาณดิจิทัล
ทีวีคลื่นความถี่ใหม่ให้รับชมได้อย่างคมชัดหลังเวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับ ครับ
เอาอย่างนี้คุณถามว่าจะแก้ไขยังไงตั้งค่าง่ายเลยครับ
วิธีแก้ไขง่ายมากอย่างแรกเลยปรับจูนสัญญาณผ่านรีโมทครับ
ให้เข้าไปที่การตั้งค่านะหรือติดตั้ง
จากนั้นกดค้นหาอัตโนมัติเมื่อระบบทำการค้นหาช่องเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ให้กดคำว่าตกลง อันนี้คือทีวีรุ่นใหม่นะครับ โอเค ครับ
หากพบปัญหาในการตั้งค่าสัญญาณหรือจอดับไปเนี่ย
โทรศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์เนี่ยเบอร์ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ
การปรับขึ้นความถี่ของผู้ชมดิจิทัลทีวีนี้
จะกระทบผู้ชมทั้งประเทศนะฮะ
และแต่ละพื้นที่เนี่ยจะดำเนินการในวันและเวลาที่แตกต่างกันไป

ก็จะมีการปรับขึ้นทีวีดิจิทัลกันใหม่
ต่อไปนี้เราก็จะได้ดูกันอย่างง่ายมาก

เราสามารถเปิดเข้าไปได้เลย ถูกต้องไหมล่ะ นะครับ อ่า ครับ
พื้นที่ต่างจังหวัดสามารถจูนสัญญาณได้หลังห้าโมงเย็นนะฮะ
กรุงเทพและปริมณฑลจะสามารถจูนสัญญาณได้หลังหกโมงเช้า
อันนี้ก็ประกาศโดยทั่วกันนะฮะ
จะได้ดูทีวีได้สะดวกง่ายขึ้นยิ่งขึ้นมากขึ้นนะครับ
นะฮะ โควิดเนอะก็อย่าไป
แล้วทำไมรู้ป่ะพม่าโทษนะฮะเมียนมาเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ คนที่ติดเชื้อเนี่ยเยอะมากเลย
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวไปอีกไม่นานเนี่ย
คือสาธารณสุขของเขาเองเนี่ยจะเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ แล้วทีนี้จะกระจาย เอาไม่อยู่อยู่แล้ว
พอกระจายเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะ ล้นมาทางขอบของเราอะ

เราก็ไม่รู้ว่าเข้ามาหรือยังเอาอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมา
ต้องตั้งต้องตั้งรับมือให้ดีอันนั้นน่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปดูนะครับว่า นะครับผม

ทั้งชายแดนด้วยแล้วก็ในเมืองด้วย

แม่สอดแม่แม่สาย

เชียงรายอะไรอย่างนี้ทั้งหลายกลัวมากนะ

มันระบาดอยู่ที่ยะไข่มันยังไม่เข้าย่างกุ้งมันระบาดในช่วงยะไข่
เพราะย่าไข่ไปอยู่ติดกับแบบพวกประเทศที่แบบว่ามันติดติดโควิดกันพอสมควร
จุดแดงเนี่ยคือกระจายไปหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้เหรอ
อีกไม่นานเดี๋ยวจะเต็มแล้วแล้วเดี๋ยวจะขยายมาข้างๆของเรานี่
โอ้โห โอ้โหน่ากลัวนะฮะดูจากโทรศัพท์พี่หนุ่มแล้วน่ากลัวมาก โอ้โห
ก็ต้องรอวัคซีน วัคซีนต้องได้นะ
นะครับ ใครคือนักร้องมอม้าฟันแล้วทิ้งเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังพักกันสักครู่ฮะ

เอ้ามีเรื่องให้ชาวเน็ตได้แห่ไปสืบประวัติกันแทบจะหมดธรรมเนียบนักร้องลูกทุ่ง
ฟันแล้วทิ้งแม้ว่าจะท้องก็ไม่รับนะฮะ
คนเลยโยงเรื่องไปที่นักร้องลูกทุ่งชื่อดังอักษรย่อ

ต่อเต่า อ้าว อืม

มอม้าอยู่ไม่รู้เขาบอกต่อเต่าอะ
อะไรวะ เมื่อกี้ตอนบอก

ตอนแรกอะต่อเต่า คนโยงไปต่อเต่า สักพักหนึ่งก็

ตอนแรกเป็นมอม้าแล้วก็เป็นต่อเต่า ถูกต้อง
ไม่ต้องไปบนบานสารเก่าที่ไหนหรอกให้เสียค่าหมูค่าไก่เพราะมันไม่ใช่ ย้ำว่ามันไม่ใช่และ ไม่ใกล้ อืม ฮะ
ถ้าไม่บอกใบ้หลายคนก็คงเดาไม่ถูก
วัยวุฒิตลอดจนบุคลิก
ตอนนี้นะฮะทุกคนพุ่งเป้าไปที่หลายคนคิดว่า

แต่ที่เขาเรื่องมีข่าวกับฟงกาแฟแต่เขาก็เคลียร์ไปแล้ว

แต่มอมาฟเธอฟังมีเพลงดังชนิดเรียกว่าฟังปุ๊บรู้ปั๊บ
เป็นเพลงแจ้งเกิดด้วยเสียงสะอื้นลูกคอสิบชั้น
ไม่ใช่ มนต์สิทธิ์คำสร้อย แล้วเป็นใครอะ ไม่น่าจะใช่หรอกใช่ไหม

น้องซันเดย์คุณแม่ น้องซันเดย์ไงที่คุณรอไง
โอ้ตายวันนั้นหนุ่มก็รอมาแล้วรอบนึงไงวิ่งนะหนุ่มหนุ่มเนาะ เออ
ผมนะฮะไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งกระโหลกกระลาทั่วไป
ไม่แปลกว่าทำไมถึงมีแม่ยกตามเป็นพวน
ซึ่งตั้งแต่มีข่าวลือหลุดออกมาเจ้าตัวก็ไม่ยอมรับงานอีกเลย
ใครติดต่ออะไรไปก็เหมือนกับตัวร้อน
จริงเหรอ แองจี้ ถ้าอย่างนั้นก็มีข่าวเราสองคนมีเมียได้แล้วล่ะ
ไม่น่าจะใช่ เขาหรอก เพราะผมเห็นพี่เขาดื่มนี้อยู่บ่อยๆ ไม่ น่าใช่หรอก
ทำไมอะวีกิฟเหรอ ทำไมล่ะหนุ่มทำไมเขากินวีกิฟล่ะ กิฟวีกิฟ

ยาวไงพี่ เหลืออีกเบรกนึงฮะครับผม เหลืออีกเบรกนึงเหรอ เอา เบรกก่อน

งานดีมากนะฮะนะครับนี่ครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวน่ารักนะครับเป็นขวัญใจแฟนคลับจริง

ล่าสุดครอบครัวนี้ก็ทำเอาแฟนๆใจบางกันทีเดียว
หล่อหมดเลยอะ ที่ประจวบครับนะฮะดูสิครับ
แต่สายตาสาวลุกวาวไปโฟกัสที่พี่เคนแทนที่ลูกนั่นเอง
คนโตหล่อนะคนโตคือเคนธีรเดชเลย
ครับผมนะฮะงานนี้ โตหล่อเลยอะ
คอมเมนต์แซว กันใหญ่ว่า คุณพ่องานดีดีครับ คิ้วก้าวเลย

ลูกกับพี่เคนนอนพี่หน่อยด้วยนอนห้องเดียวกันหมด

เอาละฮะพรุ่งนี้หกโมงเย็นเจอกันนะครับ
แล้วก็ดูแลตัวเองใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ
ล้างมือใครที่คิดว่า ไปเที่ยวหรือว่าอยู่ในไทม์ไลน์ของชายคนนั้นที่ติดโควิดมา

จะประกาศให้เป็นเรื่องเป็นราวเนอะเอาจริง

พรุ่งนี้คุณจะประกาศเป็นว่าเขาไปที่ไหนกันมา